เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมผัวเมียคู่นี้ไปที่ไร่มัน
เมื่อวานตอนเย็นนะนะแล้วฝนมันตกไง
ปรากฏว่าฝนตกแล้วฟ้าผ่าเปรี้ยง
สามีเสียชีวิตเลยนะ

แล้วดูสิคุณผู้ชมคือคุณดอมคุณขวัญเห็นไหมว่า

แล้วเอ๊ะที่ตัวของผัวเมียคู่นี้
มีอะไรที่มันจะเป็นตัวล่อ
นักข่าวรู้ว่ามีคนโดนฟ้าผ่าตาย
แล้วศพเนี่ยเอาไปไว้ที่วัดป่าสามัคคีธรรมนักข่าวของเราก็ไปถึงที่วัดเลยค่ะ
ไปเจอภรรยาของผู้ตายก็คือนางกลิ่นทูบมาลาศรีอายุสี่สิบสี่ปี
ก็กำลังนำร่างของสามีคือนายสวัสดิ์มาลาศรี
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานี่ค่ะตอนนักข่าวไปถึง
ภรรยาของผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เราสองคนเนี่ยนะทำไร่มันอยู่กลางไร่เลย
พื้นที่ที่ตำบลห้วยแย้เนี่ยนะคะฝนมันก็ตกตกตกมา
ไม่คิดเหมือนกันว่าจังหวะนั้นฟ้ามันเปรี้ยงลงมาที่สามีและเธอ
แล้วก็เลยแบบเอ๊ะสามีเนี่ย
โดนฟ้าผ่าจนเสื้อผ้านี่ขาดเลยนะแล้วสามีก็ล้มลง
ทีนี้พอเห็นแบบนั้นเธอรีบไปดูนี่ดูสิเอาเสื้อมาให้ดูด้วยค่ะ
ทีนี้ไปตามชาวบ้านมาช่วยเหลือเขาบอกว่าไม่ทันแล้วอะ
แล้วคุณผู้ชมดูสภาพกางเกงที่เห็นเนี่ยเขาบอกว่าฟ้ามันผ่ามาตรงเป้ากางเกงของสามี
แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นกระดุมสี่เม็ดนั่นไหม ไม่รู้ ว่าว่ากระดุมเหรอ
นี่ไงไม่รู้ว่ากระดุมโลหะเกี่ยวไหมเพราะว่าฝั่งภรรยาเองบอกว่า
ฉันน่ะใส่ต่างหูฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่างหูเนี่ย
มันจะเกี่ยวไหมกระดุมกางเกงของสามีเกี่ยวหรือเปล่าลองฟังดูค่ะ
น่าจะมาจากกระดุมเหรอครับกระดุมใช่ไหม มันมีกระดุมเม็ดแบบเป็นเล็ก อ๋อ
ผ้ากางเกงเนอะอ๋อลงกางเกง
กางเกงนี่ขาดแบบนี้เลยใช่ไหมครับเราไม่ได้ฉีกนะขาดแบบนี้เลย
หนีบออกนิดนึงจ้ะแต่ว่ามัน มันใหม่ไปเบิดจากควันปุ๊บเลย

ทุกคนก็แปลกใจแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น

จากโรงพยาบาลหนองบัวระเวเนี่ยก็
ตรวจชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ครอบครัวไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายหรอกค่ะ

ครับโอ้นี่ดูโลหะที่นำกระแสไฟฟ้า

ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ทำไอ้กระดุมอะไรนั้นหรือเปล่านะฮะ